ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทั้งสี่คน ได้นำหนังสือลาออกจากการ ปฏิบัติหน้าที่ นะครับของพวกเราในแต่ละคน
ได้ต่อท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโดยได้ยื่นหนังสือต่อท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านสุทัศน์ เรียบร้อยแล้ว
นะครับเช้านี้ แล้วก็จะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ท่านก็ได้รับมอบหมายจากท่านสมคิดจาตุ

เช้านี้ครับ โล่งอกไหมคะ เพราะมันคาราคาซังมา มานานหลายเกือบร่วมเดือนเหมือนกันกับเรื่องที่เกิดขึ้น ครับ
ก็เรียกได้ว่าก็คงโล่งอกกันนะนะครับ

อยากอยากอยากให้ท่านพูดถึงสาเหตุ นะคะว่าจะเดินหน้าในตำแหน่งต่อไป การลาออกครั้งนี้ถือว่าเป็นการถูกบีบบังคับไปในตัวหรือเปล่าคะ เอ่อ ในครั้งนี้เนี่ยนะครับเอ่อพวกเรา เห็นพ้องต้อง
กันนะครับว่า เอ่อ
เป็นเวลาที่พอสมที่เราจะออกจากตำแหน่ง นะครับ
ที่ได้ที่ได้ปฏิบัติ รับหน้าที่มา
เพราะว่ามองแล้วเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวง

เราคิดว่าเพื่อเป็นการให้ ประเทศชาตินะครับ

ความคลุมเครือหายไป
เราก็คิดว่าเราจะได้มีส่วนช่วยในของเรา
ที่จะ ลด ความกดดัน ทางการเมืองที่อาจจะมี

ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้เกิดความ
พนักงานในการบริหารราชการบ้านเมืองได้

ว่าเราก็ ออกเสียในช่วงนี้นะครับก็เพื่อ

ไม่ว่าจะเป็นการปรับครม.
ก็ตาม สาเหตุจริงๆที่ลาออกนี่คือได้รับการกดดันจากทางการเมืองใช่ไหมคะ เราคิดของเราเองนะครับอันนี้
ไหมคะ ก็เอ่อนี่แหละครับมายื่นแต่ก็ได้ประสานทางท่านเลขาธิการท่าน

ในความเห็นพวกเราก็ได้ทำหน้าที่แล้ว
ที่ชม วันนี้สถานการณ์บ้านเมือง

ประคับประคองนะครับ อนาคตทางการเมืองหลังจากนี้อะคะจะจะเดินหน้ายังไงต่อคะ คือเราเราม

เราตั้งใจว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง เป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ย
พวกเราก็ สามารถที่จะทำในสิ่งเหล่าสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ
การร่วมมือเราก็ไม่ได้กีดกั้น
นะครับ อะไร อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองเราก็
พร้อมที่จะทำครับ คุณสมคิดได้เล่าเรื่องที่ได้คุยกับท่านนายกให้ท่านฟังไหมคะ เอ่อไม่ได้เล่านะครับอันนี้ไม่ได้เล่า และได้และได้พูดคุยกับท่านสมคิดว่ายังไงบ้างคะกับการตัดสินใจลาออก ก็ประมาณที่ผม

เล่าไปนะครับว่า ที่มาที่ไป
เนี่ย เราน่าจะดำเนินการนะครับ

ครับก็ พวกเราเนี่ย

ก็เห็นพ้องในการลาออกแต่เรื่องของท่านนี้เนี่ยนะครับ
คงจะทราบกันมาบ้างแล้วว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้ท่านเนี่ย เห็นเหตุผลเหมือนกันว่า
ถ้าได้มีโอกาสพักผ่อนฟื้นฟูสุขภาพก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
จริงพวกผมด้วยนะนะครับว่าครั้งนี้ก็จะถือโอกาสพักผ่อน
หลังจากนี้จะตัดสินใจเดินหน้าทางการเมืองต่อไหม
ท่านเลขาบ้าง สื่อมวลชนไปแล้วนะครับว่า เรายังไม่ได้คิดเรื่องการเมืองนะครับ
วันนี้เป็นวันที่เรา ถือว่าเราเดินการเมืองมาถึง เอ่อ
วันนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า ตั้งแต่การได้มีโอกาสตั้งพรรคการเมือง
การนำพรรคลงเลือกตั้ง การตั้งรัฐบาล มาจนถึงวันนี้นะครับ
เรื่องความคิดตั้งพรรคการเมือง
ในวันนี้พวกเรายังไม่ได้คิดนะครับ
แต่พวกเรา มีความพร้อม ที่จะช่วยกันคิดเพื่อบ้านเมือง นะครับ
มีเรื่องบ้านเมือง เรื่องเพื่อสังคม ที่เป็นอยู่นั้น พวกเราไม่ได้
ทอดทิ้งหรือว่าจะไม่ มีส่วนในการที่จะช่วยนะครับ
ที่ท่านอุตมะได้พูดว่า มีอะไรที่เราสามารถเป็นประโยชน์
เราก็ยินดีในส่วนที่เราทำได้
แต่ในบทบาทการเมืองเนี่ยเราขอ พักบทบาทการเมืองในขณะนี้ นะครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุดของการตัดสินใจที่เราพูดคุยกันมา
คือ สถานการณ์บ้านเมือง
เป็นสถานการณ์ที่ต้องการพลังในการทำ
เราไม่อยากเห็นการเมืองเป็นอุปสรรค ต่อการที่จะขับเคลื่อนบ้านเมือง
อย่างที่ท่านสามารถได้ดูนะครับว่า
เราอยากมีส่วนในการที่จะช่วยให้บรรยากาศบ้านเมืองนั้น
ได้มีการ พัฒนาหรือปรับ ให้มี กลไกการบริหารบ้านเมืองที่ไม่ต้องคลุมเครือต่อไปนะครับ
แล้วก็พวกเราก็ยินดี ที่จะมีส่วน ในการที่ทำให้การ ปรับเปลี่ยน
หรือการที่จะทำให้เกิดโอกาสในการทำให้บ้านเมืองนั้นได้ใช้พลังของทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่นั้นเกิดขึ้นนั่นเป็นที่มา

มาการเมืองครั้งนี้มีอะไรได้มาเสียไปบ้างคะ?
อาจารย์อุตมะ ตั้งใจทำเลยประมาณนี้ ก็ถือโอกาสเลยนะครับก็ต้อง
ต้องเอ่อเรียนกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ในนามของ
พวกเราทั้งสี่คนเนี่ย เราก็จะเอ่อเราอยากจะขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี
นะครับ ที่ ให้ความไว้วางใจ ให้โอกาสพวกเราเนี่ยมาทำงานในบ้าน
นะครับ มาระยะหนึ่งแล้ว ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมา
พอประมาณ นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านที่ได้ให้โอกาสให้ความไว้วางใจเรามาทำงานให้ชาติบ้านเมือง มาทำงานกับ
ท่านนายกรัฐมนตรีนี่คือผมเชื่อว่าสำหรับผมนี่คือสิ่งที่

พวกเราได้มานะครับในครั้งนี้ คือตอนนี้ตอบได้ใช่ไหมคะว่ายังไม่เข็ดการเมือง ก็เอาเอาเป็น

อย่างที่เรียนว่า เรามี
นะครับ ชาวไทยในวันนี้ว่าต้องช่วยกันประคับประคอง
มันก็หลายคนก็มองว่ามันเหมือนเป็นการ เปลี่ยนม้ากลางศึกในสภาวะที่สภาพเศรษฐกิจมันกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟู
การกอบกู้เศรษฐกิจเนี่ยค่ะหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นงานหนักของรัฐบาล แล้วก็ คนที่มาควบคุมเศรษฐกิจต่อจากนี้ไหมคะ?
ครับก็อันนี้นะครับอย่างที่เรียนไปแล้วว่า
พวกเราก็มีเหตุผลของเรานะครับในการลาออกในครั้งนี้
การกับการบริหารบ้านเมือง
ให้ผ่านพ้น วิกฤตทั้งหลายไปได้โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับส่วน ใครจะมารับหน้าที่ต่อนั้นเนี่ย
ความสามารถและท่านก็คงจะได้เฟ้นหาคนที่มี
ความสามารถมาร่วมทีมนะครับ ท่านคะแต่ว่าคนที่จะมาเป็นทีมเศรษฐกิจใหม่ท่านอยากจะเสนออะไรให้เขาบ้างคะถ้าเขาต้องมาทำงานสารงานต่อจากท่าน ก็ตอนนี้ก็คงคงไม่มีอะไรนะครับนะครับเอ่อที่จะฝากเป็น

ว่าวันนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับ

หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งโดยตัวเองจะทำได้ ก็
นี้ก็คงหมดไปโดยปริยายนะครับนะครับในทุกหน้าที่
การที่นายกรัฐมนตรีให้เหตุผลการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้อะค่ะกับคุณสมคิดว่าเป็นเรื่องของการเมืองอะค่ะ มันจะทำให้แก้ไขปัญหาอะไรได้มากน้อยแค่ไหน ก็อันนี้เอ่อคงเป็นเรื่องเอ่อที่เราไม่อาจจะไป
ไปไปมีความเห็นได้นะครับ
เราก็ไม่ได้ทราบว่าผู้ใหญ่ท่านคุยอะไรกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริง ชื่อของสี่กุมารเนี่ยยังเดินอยู่บนถนนตามแนวของ
นี่แหละครับ วันนี้เรายังไม่ได้คิดเรื่องการเมืองนะครับ ขอ พักช่วงนิดหนึ่งก็ยืน

เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง เราพร้อมนะครับเรา
พร้อมที่จะทำนะครับพวกเราทั้งสี่คน มีการทาบทามจากกลุ่มการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองหรือการตั้งกลุ่มการเมืองใหม่พรรคการเมืองใหม่บ้างไหมคะการทาบทามมาก่อนนะคะ เอ่อยังไม่มี

เชื่อว่าทุกท่านก็ ยังไม่ยังไม่ได้ เดินในเรื่องนี้อะไรมา
ก็เดี๋ยวยังมีเวลานะครับ
มีเวลาที่เราจะไปคิดอ่านกันนะครับ
เราเองนะครับทุกภาคส่วนนะครับของสังคม

ในส่วนไหนที่เราน่าจะมีความสามารถนะเราน่าจะมีส่วนร่วม